ไปดูที่มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีกันหน่อย

แล้วก็เป็นเด็กหญิงวัยแค่สิบขวบสิบเอ็ดขวบเท่านั้นเอง
เหตุแรกเนี่ยนะคะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นคุณน้าค่ะ

พาหลานอายุสิบขวบเท่านั้นเองนะมาแจ้งความบอกว่า
ถูกลุงเขยของหลานเนี่ยข่มขืนแล้วก็ขู่ฆ่าด้วย
ซึ่งพาไปแจ้งตำรวจแล้วแต่ตำรวจไม่รับแจ้งความค่ะ

คือน้องเนี่ยพ่อแม่เขาแยกทางกัน
น้องก็อาศัยอยู่กับคุณปู่คุณย่า
พอเกิดเหตุแล้วพาไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรปากคลองรังสิต
ตำรวจบอกว่าต้องให้พ่อแม่มาถึงจะแจ้งความได้
ตัวน้องเองเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะว่าวันเกิดเหตุคือ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
ลุงเขยคนนี้ให้น้องไปดูลูกของป้าที่เพิ่งคลอดแล้วก็ฉวยโอกาสนั้นข่มขืนน้องค่ะ
กลับมาบ้านลุงบอกให้หนูไปดูน้องที่บ้าน แล้วลุงแล้วลุงเขาก็เมาแล้วเขาก็มาข่มขืนหนู แล้วเขาก็ถอดเสื้อผ้าหนูแล้วหลังจากนั้นลุงหมอแล้วลุงเขาก็ไปนั่งกินเหล้าแบบปกติ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมานานยัง

อย่างวันวันวันไหนพอจะทราบไหม วันวันวันไหน
สิงหา อ๋อสิบสองสิงหา แล้วหลังจากนั้นเราโดนข่มขืนมาเรื่อยๆไหมหรือว่ายังไง นาน

แล้วทางเราได้ไปแจ้งตำรวจไหม

แล้วตำรวจเขาเขาบอกว่าไงบ้าง
เขาบอกว่าต้องรอพ่อขึ้นมาก่อนถึงจะแจ้งได้
เรื่องนี้นางปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาเพื่อเด็กและสตรีก็บอกเลยนะคะว่า
เดี๋ยวทางมูลนิธิจะพาเด็กไปแจ้งความเอง
แล้วก็รู้มาด้วยนะคะว่ายังมีน้องของเด็กคนนี้อีกคนนึงอายุเก้าขวบ
ยังอยู่ที่บ้านของลุงกับป้าค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเป็นอย่างไรโดนข่มขืนด้วยหรือเปล่า
แต่ก็มีการประสานให้พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปฐุมธานี
นำเด็กหญิงเก้าขวบมาดูแลแล้ว
แล้วก็จะนำทั้งสองคนไปตรวจร่างกายหาร่องรอยการถูกข่มขืนด้วย
ส่วนประเด็นของลุงเขยที่ข่มขืนหลานเนี่ย
จะให้ตำรวจตามจับตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ

เป็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับเลย
เช้าวันนี้เพราะว่าเป็นเรื่องเป็นภัยใกล้ตัวจริงนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเด็กหญิงจอยนามสมมุตินะคะ
อายุ สิบเอ็ด ขวบเป็นนักเรียนชั้นป ห้า โรงเรียนแห่งหนึ่ง
อำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานีคือน้องเนี่ยไปโรงเรียน
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าก็ไปส่งน้องตอนเช้าตามปกติ
แต่มีคนร้ายไปอ้างกับทางโรงเรียนว่า
ผู้ปกครองของน้องจอยให้มารับไปทำธุระ
โรงเรียนก็ปล่อยไป แล้วคนร้ายคนนี้ก็พาน้องจอยไปข่มขืน อืม ค่ะ
ตำรวจจับคนร้ายได้แล้วนะคะคือนายสมชายเสียงเอกอายุยี่สิบเอ็ดปี
คนร้ายเนี่ยรู้จักกับครอบครัวของน้องค่ะ
คนร้ายคนนี้บอกว่ามีอารมณ์ทางเพศ
ก็เลยวางแผนขี่รถจักรยานยนต์ไปรับตัวน้องจอยที่โรงเรียน
อ้างกับครูว่าพ่อแม่ให้มารับไปทำธุระ
แล้วก็พาน้องไปข่มขืนที่ป่าย่าแล้วก็ขู่น้องด้วย
ขู่ฆ่าเลยนะบอกถ้าไปเล่าให้ใครฟังจะฆ่าให้ตาย
หลังจากนั้นพาน้องไปส่งที่หน้าโรงเรียน
สุดท้ายตำรวจก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีไปแล้ว
ก็คือข้อหาข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุต่ำกว่าสิบสามปี
พรากผู้เยาว์และข่มขู่จะทำร้ายด้วยอาวุธ
ตอนนี้ผู้ต้องหาถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำธัญบุรีแล้ว
แต่มันมีประเด็นนี้ค่ะคุณผู้ชมที่ทางครอบครัวไปร้องมูลนิธิปวีนา

คือโรงเรียนไม่ได้ให้ความร่วมมือกับผู้ปกครอง
ในเรื่องของการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วก็เหมือนทางโรงเรียนปล่อยประละเลยค่ะ
คือทางผู้ปกครองเล่าให้ฟังว่าคือครูนี่แหละโทรไปแจ้งนะ
บอกว่าน้องกลับมาสภาพเนื้อตัวมอมแมม
ครูก็ตกใจเกิดอะไรขึ้นโทรไปแจ้งผู้ปกครอง
พอผู้ปกครองมารับคุยกับน้องน้องบอกว่าถูกข่มขืน
นี่แหละค่ะแล้วก็ทางผู้ปกครองเนี่ยขอตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แต่โรงเรียนไม่ให้ความร่วมมือ
จนถึงตอนนี้ไม่มีครูคนไหนออกมาแสดงความรับผิดชอบ
ไม่มีครูคนไหนออกมาถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งจริงแล้วเหตุการณ์นี้เป็นการปล่อยประละเลยของครูที่โรงเรียนนะ

ผู้ชายคนนึงมารับเด็กผู้หญิงออกไปจากโรงเรียน
คุณปล่อยไปได้ยังไงแล้วก็ไม่ใช่เวลาเลิกเรียน

ทางผู้ปกครองก็เลยไปร้องมูลนิธิปวีนา
เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณพ่อของน้องนะคะ
แล้วก็มีเสียงของทางคุณปวีนาด้วยค่ะ

ไม่เคยมาติดต่อถามว่าเด็กเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย

จริงแล้วน่าจะโทรมาบอกผู้ปกครองสักนิดนึง

แล้วคุณพ่อได้ไปถาม ถามเขาไหมเขาเขาไหมครับว่าทำไม
ทำไมถึง ยังไม่เคยถามครับ แต่ว่าเขาก็ไม่เคยถาม
เวลาผมเข้าไปติดต่อว่าเด็กเป็นยังไงมั่งอะไรยังไงมั่ง
แต่วันนั้นผมเข้าไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดวันสุดท้ายนะ
คือเหมือนกับเขาปฏิเสธบ่ายเบียง ไม่ไม่ให้ดูไม่ให้อะไรทั้งสิ้นครับ
คือมัน มันเหมือนกับความรู้สึกผมน้อยใจอะ ครั้งนี้

เราอยากจะขอดูภาพขอดูเวลาแค่นั้นแหละ
ว่าตอนคนร้ายเข้ามาเอากระเป๋าเนี่ยตอนไหน
แต่ในส่วน ที่คุณแม่เนี่ยข้องใจนะคะก็คือ
ในเรื่องของการที่โรงเรียนเนี่ยทำไมถึงปล่อย ให้ลูกออกมาได้นะคะ
โดยที่มีคนหลอกอะว่าให้แม่ให้มารับแล้วก็อนุญาตให้ออกมาตรงนี้ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเหมือนกัน นะคะก็อยากที่จะให้มันเป็น อุทาหรณ์นะคะ
หรือว่าเป็นอะไรที่ให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีมาตรการนะให้เด็ดขาดเนี่ย
ว่าการที่จะให้เด็กเนี่ยออกจากโรงเรียนนะคะโดยที่ไม่ใช่เป็นผู้ปกครอง
หรือผู้ที่มีอำนาจเนี่ยต้องไม่อนุญาตเด็ดขาดมิฉะนั้นก็จะเป็นอย่างเช่นนะคะน้องคนนี้
คือทางคุณปวีนาก็บอกเลยว่าเรื่องนี้มันอุกอาจมากอะ
เพราะว่าคนร้ายไปรับเด็กถึงโรงเรียนเรื่องนี้โรงเรียนต้องสังวรเอาไว้
การจะปล่อยเด็กไปกับใครต้องขออนุญาตต้องมีเอกสารไปลายลักษณอักษร
หรือว่ายกหูกลิ้งนึงโทรไปหาคุณพ่อคุณแม่น้องเขาก็ได้
มันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้นะคะ
ซึ่งทางมูลนิธิปวีนาจะประสานกับทางกระทรวงศึกษาธิการ
ให้ผู้ปกครองเข้าพบผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการ
ในการให้ข้อมูลแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้น
เพื่อพิจารณาโทษอย่างเฉียบขาดกับครูที่บกพร่อง
จนเกิดเหตุการณ์นี้ส่วนตัวน้องเนี่ย
ก็ต้องนำตัวไปตรวจร่างกายดูร่องรอยของการถูกข่มขืนนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นข่าวใหญ่เช้าวันนี้

คือเรื่องนี้เคยมีการแชร์กันในโลกออนไลน์หลายครั้งเหมือนกัน
สำหรับกรณีที่คนที่รู้จักกันครอบครัวเคยเห็นหน้าค่าตากันนี่แหละ
ก่อเหตุแบบนี้เขาแนะนำบอกว่า
ใช่ เหมือนถามคำถามที่รู้กันเฉพาะ ในครอบครั่ ว ใช
เพราะว่าปัญหาคือเรื่องนี้เนี่ยคนร้ายรู้จักกับครอบครัวของน้องด้วยไง
ค่ะ อืม คือคนร้ายรู้จักกันเป็นคนใกล้ชิดน่ะ